ใกล้แล้วใช่ไหมสงกรานปกตินี่คือสิบสอง สิบสาม สิบสี่เมษา
งกรานเนี่ยรวมวันผู้สูงอายุด้วยแต่ล่าสุดค่ะ
ศูนย์สบคบอกว่าปีนี้ขอความร่วมมือ
งดไปก่อนได้ไหมการเดินทางกลับภูมิลำเนา
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปเลี้ยงสังสรรค์กับครอบครัว
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องไปรดน้ำขอพร
ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่เราทราบกัน
เรานี่แหละบุตรหลานอาจจะนำเรื่องของโรคโควิดต่าง
เอาไปให้ท่านไปฝากท่านติดเชื้อ
ค่ะและก่อนหน้านี้ประชาชนเดินทางกลับบ้านที่ล่วงหน้าไปแล้ว

สงกรานแล้วถึงเวลาแล้วได้ได้เวลาแล้ว
เรียกคนที่กลับมาเนี่ยมานั่งสังสรรค์กัน

คือถ้าเกิดว่าจะทำอะไรนะคะนึกถึงกฎหมายหลายฉบับที่ออกมาหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นพรกรฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นพรบควบคุมโรคติดต่อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ศูนย์สบคค่ะโคศกนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะ
ก็มีการแถลงคือเมื่อวานครบรอบเจ็ดวันประกาศใช้เคอร์ฟิลล์
นายกเนี่ยเรียกประชุมเลยนะคะมีการประชุม video conference กัน
ล่าสุดค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบค.
เมื่อวานนี้ออกมาแถลงผลการประชุมบอกว่าก็ครบรอบแล้ว
คือสองสัปดาห์ของการใช้พรกฉุกเฉินแต่เป็นหนึ่งสัปดาห์ของการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์
นายกย้ำในที่ประชุมนะคะบอกว่าคุณผู้ชมฟังนะ
ถามกันเข้ามาเยอะถามกันเข้ามามากการประกาศใช้เคอร์ฟิลล
ระยะเวลาต้องมีการขยายเวลาออกไปไหมถึงแม้ว่ากราฟของผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่
จะขึ้นขึ้นลงลงก็ตาม โคศกสบคย้ำชัดนะคะ
ว่านายกย้ำในที่ประชุมว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกรอบระยะเวลาของการประกาศเคอร์ฟิว
จะยังคงในเวลาเดิมก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่วันรุ่งขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นปัญหาสำหรับการประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิลล์นะคะ
ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพที่ได้รับการยกเว้นที่ได้รับการผ่อนผันเพิ่มเติม
เรื่องนี้อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบอกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังหารือร่วมกับฝ่ายกฎหมาย
จะประกาศเอาให้ชัดอีกครั้งว่ากลุ่มไหนอาชีพไหนกันแน่
ที่ได้รับการผ่อนผันที่ได้รับการยกเว้น

หลายคนก็บอกว่าเอ้าผมเนี่ยเข้าเกณฑ์เปล่า
พอไปเจอด่านกลายเป็นว่าผ่านด่านไม่ได้ในช่วงเคอร์ฟิลล์อะค่ะ

พลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานที่ใกล้จะมาถึง
ตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกระทรวงวัฒนธรรม
มีการขอความร่วมมือประชาชนที่จะเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
กลับไปยังพื้นที่ภูมิลำเนาต่าง
ตอนนี้งดเว้นการเดินทางก่อน
จะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เอาไว้ก่อน
งดสักปีหนึ่งคงไม่เป็นไรนะคะ
เพราะย้ำชัดเลยค่ะว่าที่ต้องขอความร่วมมือแบบนี้
ต้องหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้
ที่สำคัญตอนนี้ในหลายจังหวัดก็มีการประกาศงดกิจกรรมประเพณี
การรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานไปแล้วด้วยนะคะ

ผมเชื่อว่าในทุกจังหวัดนั้นไม่มีการจัดงานสงการแน่นอน
การเดินทางนั้น ท่านอาจจะคิดว่าถนนโล่งเดินทางสะดวก

กว่าจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ผมว่าผ่านด่านไม่น้อยกว่าร้อยด่าน
ก็คือห้ามออกจากบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านต้องช่วยกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าเห็นถนนโล่งเหมือนอย่างที่คุณปิยะอุทาโยบอกนะ
แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะไม่ต้องกลับแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าหากประชาชนไม่ได้เดินทางไปไหน
แต่ยังสามารถจัดกิจกรรมสงกรานหน้าบ้านของตัวเอง
เหมือนดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาก็คือตั้งถังหน้าบ้านสาดน้ำกันหน้าบ้าน
อันนี้มีความผิดหรือไม่อย่างไร
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการขอความร่วมมือให้งดออกไปก่อน
แต่อย่าลืมนะคะอย่างที่บอกไปจะทำอะไรคิดให้รอบค่ะ
มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่คุมอยู่นะคะก็คือพรกฉุกเฉิน
ห้ามรวมตัวมั่วสุมในสถานที่ใดที่อยู่นอกเคหสถานที่อาจจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เพราะฉะนั้นแล้วลักษณะการตั้งถังน้ำหน้าบ้านสาดกันหน้าบ้านเปิดเพลงบึ้มบึ้มบึ้มหน้าบ้าน
ไม่ได้นะคะอันนี้ผิดพรกฉุกเฉินเพราะท่านรวมตัวมั่วสุมอาจจะเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้
อ่าปีนี้สงกรานผ่านไปก่อนปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ
แล้วก็มีคำแนะนำว่าถ้าใคร อยากรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจริงๆ
ทำได้แต่คนอย่าเยอะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยด้วย อะค่ะ นะ